โอ้ยออเดอร์สองสามพันบาทเองแพ็คได้แค่นี้แล้วมันจะทันไหมอ๋อ

เศรษฐีป้ายแดงมาแล้วจ้าทุกคนค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้เกิดเหตุจราจนและไม่ได้มีการประท้วงอะไรเกิดขึ้น
แต่ที่นี่คือบริษัทพี่ยาคนรุมจำกัด

ขายได้วันหนึ่งเป็นตันนะคะทุกคนค่ะ

เคยเป็นร้านแบบขายจากรถเข็นเล็กเท่านั้นเอง
จนปัจจุบันนี่ค่ะตึกใหญ่สามคูหาขนาดนี้นะคะ
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของร้านพี่ยาคนรุม

ตอนนี้ตาลายมากไม่รู้พี่ยาอยู่ไหนเดี๋ยวไปหาก่อนว่าพี่ยาอยู่ไหนพี่ยาอยู่ไหน เศรษฐีป้ายแดงพี่ยาคนรุมอีกหนึ่งร้านดัง
จังหวัดปฐุมธานีตั้งอยู่ริมถนนข้าวหลาม
ที่เห็นลูกค้าเยอะแบบนี้เนี่ยครับ
ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งขายของส่ง
ที่มีสินค้าให้เลือกกว่าหนึ่งร้อยชนิด
ให้พ่อค้าแม่ค้าหรือคนที่อยากจะสร้างอาชีพ
ได้นำไปขายต่อนั่นเอง
แต่ที่ถือว่าเป็นจุดเด่นขึ้นชื่อของที่นี่เลยก็คือ

และหมูแผ่นทอดที่แต่ละอย่างเนี่ยขายได้วันละเป็นตัน
แต่ไม่ใช่แค่หน้าร้านอย่างเดียวนะที่คนรุม
ในโลกออนไลน์เนี่ยพี่ยาก็ถือว่าโด่งดังไม่ใช่เล่นเลยล่ะครับ
ทำให้ในแต่ละวันเนี่ยจะมีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาที่ร้านเยอะ
เหมือนมีคนมารุมกันแบบนี้นี่แหละครับ
แต่เขามีเคล็ดลับยังไงถึงได้ขายดิบขายดีขนาดนี้
เราตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยดีกว่าครับ
มาค่ะป้าบสวัสดีค่ะ

เดี๋ยวขอคุยกับพี่ยาหน่อยว่าตรงที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ที่ร้านเนี่ยมีน้ำพริกทั้งหมด

น้ำพริกหนังไก่ปลาอินซีกรอบและกุ้งเสียบค่ะ
คือเขาบอกว่าวันหนึ่งขายน้ำพริกอย่างเดียวได้เป็นตันเลย

คือราคาจะไม่ได้เท่ากันนะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบสร้างรายได้ได้เลยมาซื้อส่งจากแม่ไป
ใครที่ดูอยู่วันนี้เราแอบกระซิบบอกตรงนี้เลยว่าดูให้จบนะจ๊ะเพราะเราจะแจกอาชีพและแจกสูตรด้วยเอาสิ
คุณอาจจะเป็นเจ้าของร้านน้ำพริกโดยไม่ต้องลงทุน จริงเหรอ?
นอกจากคุณจะได้น้ำพริกไปแล้วเราจะมีป้ายพร้อมกับลายเซ็นพี่ยาซึ่งพี่ยาบอกว่าแค่เห็นป้ายกับลายเซ็นก็ขายดีแล้ว
มูลค่ารวมกว่า ห้าพัน บาท ฟรีไปเลย แล้วคุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนจังหวัดไหน คุณสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ได้ เพราะฉะนั้นตั้งใจดูให้จบกติกาเป็นยังไง
เดี๋ยวมาบอกในช่วงท้ายค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปเปิดสูตรกันก่อนน้ำพริกปูกระตอยอร่อยเด็ดขนาดไหนไปจ้า
ใช่ แหมถึงไม่ต้องขอพี่ยาก็พร้อมจะบอกสูตรให้อยู่แล้วล่ะครับน้องใบตองแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าการจะทำน้ำพริกปูกระต่อยให้อร่อยถึงเครื่องเนี่ยก็ต้องเตรียมวัตถุดิบไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเปิดสูตรเด็ดน้ำพริกปูกระต่อยอีกหนึ่งเมนูที่เรียกว่าขายดีอันดับต้นๆของร้านซึ่งวัตถุดิบและวิธีการทำจะเป็นยังไงให้พี่ยาสอนกันเลยครับ
อันนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะ จ้ะ กะปิสองขีด กะปิหอมมาก

น้ำมะขามสองขวด อ่า

น้ำตาลทรายสองโลครึ่ง สองโลครึ่ง

พริกสีสวยคือใส่เพื่อให้สวยไม่เผ็ดเยอะไม่เผ็ดไม่เผ็ดอ่า

ชั่วโมงก็ขายหมดแล้วล่ะครับใครอยากมีอาชีพเตรียมปากกามาจดกันให้ดีๆเพราะ
ยาเขาจะสอนวิธีการทำแบบละเอียด
บเลยล่ะครับ
เรามาดูวิธีทำกันเลย มันเป็นวิธีทำที่ง่าย
โล เราใส่ปลาซาบะเพราะว่า
รู้ป่ะมันหอมใส่ชูรสไป

ใบมะกรูดสดใส่มาเลย สามขีด
อันนี้คือตอนจบแล้วนะ พริกคั่วเองหนึ่งกิโล
ใช้เวลาผัดประมาณหนึ่งชั่วโมงกระทะเนี้ยนะ
เสร็จแล้วจ้า พร้อมขายลูกค้าคนไหนอยากได้ยกมือขึ้น
แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วนะครับเนี่ย
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะที่ร้านพี่ยาคนรุม
ก็ยังมีอีกหนึ่งของดีนั่นก็คือหมูแผ่น
ที่ยอดขายเนี่ยตกวันละตันเหมือนกัน
ซึ่งลูกค้าจะซื้อแบบที่ทอดแล้วหรือจะเอาไปทอดเองก็ได้
แต่ในการทอดมันก็ต้องมีเทคนิคอีกนิดหน่อย
จะเป็นยังไงให้พี่ยาช่วยบอกหน่อยครับ
น้ำมันพอดีไหมเราก็หยดลงไปอันหนึ่งก่อน
อ่าเนี่ยพอดีแล้ว อันนี้คือไฟพอดี ใส่ไปเลย
นี่พอมันขาวหมดเราก็เอาขึ้นเลยอย่านานนะ
ถ้านานแล้วไหม้เลยนะได้เลยแล้วเขย่าเลยเขย่าเขย่า
ทำให้ความร้อนมันอบเราต้องกระจายความร้อนออก
นี่นะเทเลย เท
สุดยอด คนไหนอยากลองมา

มามา น้ำมันเราใช้น้ำมันอะไรอะ

เอาเลยเอาเลย ระวังกระเด็นโดนตะกล้องนะ
ให้มันแดะให้มันขาวหมดให้มันขาวหมด

เขย่าเขย่า อย่างนี้เหรอคะ ใช่
อันนี้ซื้อไปนะคะเดี๋ยวจะรับไปขายที่ตลาดนัดบิ๊กซีสองนะคะ
เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ
เรียกว่าสอนกันจนเอาไปเปิดร้านสร้างอาชีพกันได้จริงเลยนะครับพี่ยา
แต่พอเห็นเคล็ดลับต่างกันไปเรียบร้อย

จะต้องมาพิสูจน์กันแล้วล่ะครับว่า
รสชาติของน้ำพริกที่สร้างชื่อให้กับพี่ยา
จะอร่อยแซ่บขนาดไหน

ขออนุญาตทุกคนนะคะจะเป็นการกินที่ดูเหมือนแพะ

ต่อที่อันนี้น้ำพริกหนังไก่

เด็กทานได้ไม่ต้องกินกับข้าวก็ทานได้

อันนี้อร่อยนะคือมันแตกต่างจากน้ำพริกธรรมดาที่เราเคยกินมันจะมีกลิ่นหอม
อันนี้ทอดมีอะไรเคี้ยวอะแซ่บไหมแซ่บ
สจัดเหมือนกันเพราะว่าถ้าใครกลัวไม่เผ็ดก็กินพริกอะ
อันนี้มีถั่วลันเตาด้วยอะโอเคไปต่อ
จะมีความหวานไหม หวานไหม อ่า อ่า หวานนำ เปรี้ยวตาม

ถ้าทอดแล้วโลละสามร้อย มันบางอะ

ใช่ กินเปล่าๆเพลินมาก มา อันนี้ หมูชาววัง
หมูเหรอแม่มันคือหมูใช่ป่ะ หอมกระเทียมพริก

รสชาติก็จะหวานจากกุญเชียงเนอะ

ทีเด็ดอันนี้เตรียมมาเพื่อสิ่งนี้เลย
หือปลาเป็นแบบเนื้อปลา
มันไม่ใช่ว่าเป็นปลาร้าแบบที่มีแต่พริกนะ

รสชาติจัดจ้านถึงใจแบบนี้
ถึงว่าครับทำไมทำไม
ถึงได้ขายดิบขายดีคนรุมขนาดนี้

เส้นทางชีวิตของพี่ยาก็ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ
เริ่มต้นจากศูนย์ครอบครัวแตกแยก

ให้พี่ยาช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนเด็กคือพ่อแม่แยกทางกัน
แล้วพี่ยาอยู่กับใครยังไงอยู่ที่ไหนยังไง

ทำไมชีวิตเราทำไมไม่เหมือนคนอื่น
ทำไมเราไม่เหมือนเพื่อน
เพื่อนมีครอบครัวที่ดีอะไรอย่างนี้

พักเที่ยงปุ๊บเราต้องไปล้างจาน

แล้วเราจะได้กินข้าวก็ต่อเมื่อเขา

และจุดไหนที่เป็นจุดเริ่มต้นที่เราเนี่ย

พอจบปหกปุ๊บแม่ก็ส่งไปเลย

แล้วจุดไหนที่เป็นจุดที่เราเปลี่ยนมา

น้าขายของอยู่ที่กรุงเทพ

ใช่นะก็จ้างวันละสี่สิบบาทก่อนตอนแรก

อาชีพที่พี่ยาชอบคือค้าขาย
ขายชาไข่มุกขายชากาแฟ

เราก็ไปกู้เข้ามาเป็นแสนอะ

ขาดทุนวันเดียวจบก็เคย

แต่วันไหนที่เราท้อใช่ไหมเราก็

เราก็เลยต้องไปทำงานเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย
ยังพัฒนาอยากที่จะพัฒนาตัวเอง

ไหนเราบอกว่าเรารักกันเป็นแม่ค้า

ขายไปขายมาแล้วก็ไปเจอเพื่อน

ก็บอกพี่ยาพี่ยาไม่ต้องไปขายหรอกผลไม้อะ

ขายผลไม้เนี่ยมันมีเน่ามีเสียอะไรอย่างนี้
พี่ยามาขายปลาทอดเหมือนหนูเถอะ

เขาพาพี่ยาไปซื้อปลา
พาไปถอดเก็ดปลาพาไปตากปลา

วันแรกที่เราไปขายเขาก็ไปให้กำลังใจเราด้วยนะ

แล้วก็ไปเป็นเพื่อนเราขายด้วย

ขายอยู่นานไหมกว่าที่จะปลดหนี้ออกมาได้สำเร็จ
พี่ยาขายปลาทอดปีเดียวปลดหนี้หมดเลย
เป็นหลักแสนอะไม่ใช่แสนเดียวนะ
แล้วเราเป็นคนขยันเก็บเงินไงฝากทุกวัน

กำไรเท่าไหร่เข้าแบงค์กำไรเท่าไหร่เข้า

เวลาเราทอดไก่เหลือ

เราก็มาผัดเป็นน้ำพริกหนังไก่

แล้วพี่ยาเอาสูตรการทำน้ำพริกมาจากไหนคะ
คิดเองเป็นคนชอบลอง
เป็นคนชอบคิดสูตรอาหาร
คือพี่ยาจะเป็นคนชอบคิดชอบทำทุกวัน
แต่การขายของอีกหนึ่งจุดที่สร้างรายได้

คือการขายผ่านออนไลน์ไลฟ์สด

ตอนนั้นเราขายดินแดงใช่ไหมตลาดนัดทั่วไปเนี่ย
ก็คือขายดีมาก
ก็คือคนลุมทั้งวันตั้งแต่เปิดร้านมาตีห้าตีสามนี่

ต่อมาก็มีช่องนู้นช่องนี้มาถ่าย
พี่ยาก็เลยถามว่าเขามาถ่ายเนี่ยเขาได้อะไรกัน

เราก็ไปถามคนที่รู้ใช่ไหมลูกหลานมีในบ้าน

ชื่อช่องของเราเนี่ยพี่ยาก็ให้ลูกหลานทำให้

ก็ซื้อผ่านออนไลน์ตอนที่เราทำให้ดู
ใช่เขาบอกพี่ยาขอซื้อได้ไหม
พี่ยาก็เลยบอกเอาได้สิถ้าอยากกินพี่ยาก็ส่งให้
คือเป็นแม่ค้าออนไลน์โดยที่ลูกเพจให้เป็น
ขายดีขนาดที่ว่าซื้อบ้านได้ถึง

คือในซอยใครขายพี่ยาซื้อหมดอะ

ก็คือเราในซอยเรารถเข้าออกมันอึดอัดใช่ไหม

พี่ยาก็เลยตัดสินใจซื้อเลย
ก็คือเก็บเงินทั้งชีวิตเนี่ยซื้อเลย

แต่จะบอกว่าทุกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น

ตอนซื้อตึกแถวก็คิดว่าเออมันจะขายได้แหละ

มามาใหม่เนี่ยมาขายไม่ได้เลย

คือคนที่นับถือนะเขามาหาพี่ยา
เขาก็มาจับมือพี่ยาเลยเขาบอกว่าพี่
ตรงเนี้ยนะมันมันดีมันแรงแต่มันยังทำไม่ถูก ตอนแรกไหว้ผีไหว้ผิดแล้ว
ไหว้เขาก็ยิ่งขย่ำมึงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมาตั้งศาลให้ อ๋อ ก็คือเป็นที่มาในการตั้งศาล อันนี้
ตายายหรือเป็นเจ้าที่ใช่พี่เขาจะดูแลเรา

แล้วเขาไม่ได้คิดค่าตั้งศาลแม้แต่บาทเดียว

ออเดอร์ก็คือพันกว่าบ้าน
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ลูกค้ามาไม่หยุด

ก็คือทั้งหมดแหละที่เล่ามาตั้งแต่ต้นนะคะ
ข้อดีคือพี่ยาเป็นคนมองโลกในแง่ดี
อะไรที่มันไม่ดีทิ้งเริ่มใหม่
ทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต

ภูมิใจแค่ไหนที่เดินทางมาถึงขนาดนี้ในวันนี้

เราเราเป็นคนจนไง

พี่ยาคิดว่าไม่ได้ต้องการอะไรมากในชีวิตนี้

แต่พอมันมาถึงจุดนี้เราคิดว่าเราก็ดีใจมาก
มันเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้เยอะ
พี่ยาค่ะฝากเลยว่าร้านเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเปิดตอนไหน
คนไหนอยากมาบ้านพี่ยาคนลุมก็ให้มา
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะ

ถ้าคนไหนอยากรู้หรือไม่อยากไม่อยากมาบ้านพี่ยามันไกลไง
เข้าไปติดตามเพจพี่ยาคนลุม

และวันนี้ที่เปิดสุดคือ
เปิดรางวัลให้กับผู้โชคดีนะคะ
วันนี้พี่ยาเนี่ยจะแจกน้ำพริกหนึ่งชุด
มูลค่า ห้าพัน บาท

แล้วสามารถขายได้เลยว่านี่คือน้ำพริก

กติกามีอยู่ว่า
ง่ายแค่กดติดตาม เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดง

แล้วมาคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมว่า
ทำไมถึงอยากขายน้ำพริกพี่ยาคนรุม
คอมเมนต์ไหนถูกใจทีมงานมากที่สุด

ชุดน้ำพริก สิบห้า อย่างจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ กระปุก
มูลค่ารวม ห้าพัน บาท

วันนี้ขอบคุณพี่ยามากเลย
น่าจะได้ไอเดียแรงบันดาลใจในการที่ไปต่อยอดอาชีพ